หลัง ก็จากเมื่อวานนี้เนี่ย
ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ
เอเชียตะวันตก สองพันยี่สิบสาม นะครับ

แต่ล่าสุดเนี่ยสื่อของอีลักษณ์ก็รายงานว่า

ขอติดต่อทีมชาติไทยอันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลก
แล้วก็ทีมชาติอิราณอันดับยี่สิบสี่ของโลก
อุ่นเครื่องในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
ก็จะไปเตะกันที่แบกแดกเมืองหลวงของอีลักษณ์นั่นเองนะครับ
ไปปิดท้ายทีมฟุตบอลยูยี่สิบสามปีกันหน่อยนะครับ

ได้แจ้งแผนการเก็บตัวไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อของงบประมาณในการเตรียมทีม
แต่ปรากฏว่ายังไม่สามารถสรุปตัวเลขของการสนับสนุนจากกรกฐได้นะครับ
ทำให้มีปัญหาแล้วก็อาจจะไม่ได้เดินทางไปเข้าร่วมในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองก็ยังหาข้อสรุปที่แน่นอนไม่ได้นะครับ